อาจารย์มองยังไงภาพเมื่อวานที่เพื่อไทยไปหาก้าวไกล
คือเอ่อเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการแถลงโดยจบที่ สองร้อยสามสิบแปด เสียง
ซึ่งก็แปลว่ายังไม่ถึงครึ่งหรอกครับ นะฮะก็คือยังไม่พอ ครับ
เมื่อวานเนี่ยจะมีสองร้อยยี่สิบแปดก่อนใช่ไหมแล้ววันนี้เพิ่มอีกวันนี้เพิ่มอีกสิบเป็นสองร้อยสามสิบแปด สองร้อยสามสิบแปดนะครับ
ซึ่งก็คือไม่พอนะครับตอนนี้ไม่พอเนี่ยจะทำอย่างไร
มันก็แค่สองทางทางหนึ่งก็คือหาเสียงจากสสมาเพิ่มจากพรรคการเมืองที่เหลือ
ซึ่งพักการเมืองที่เหลือตอนนี้เนี่ยเหลือจริงๆเนี่ยแค่สามพรรค
ก็คือประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าเสียงนะครับแล้วก็รวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียง
แล้วก็ทางพลังประชารัฐสี่สิบเสียงเหลือแค่สามช้อยนี่แหละ
จะเอาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้แสดงท่าทียังไม่มีข่าว
ยังไม่มีนัดว่าจะแถลงข่าวเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าพอหลังจากที่แถลงข่าว
เมื่อวานเสร็จก็เดินข้ามฝากไป นะฮะเห็นก็ตึกติดกันใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เท่าที่ผมทราบข่าวนะครับจริงไม่จริงไม่รู้นะ
ก็บอกว่าจริงต้องการเพียงแค่ฉากของการเดินไป
ว่ามีการเดินไปพบนะแล้วก็เดินกลับมาหลังจากที่พูดคุยกัน
สิ่งซึ่งเราเคยได้ยินข่าวสารก่อนไปพบคือสองอย่าง
หนึ่งจะไปกล่าวขอขมานะฮะ

ไม่ได้มาชวนร่วมรัฐบาลนะขอเสียงโหวตนายก
คือสิ่งซึ่งเราได้จากการแถลงข่าว
หรือจากข่าวคราวที่ปรากฏก่อนที่จะเดินไป
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาเนี่ย

เขาบอกว่าเนื้อหาที่คุยเนี่ย

หรือขอโทษต่างอะไรเลย

ก็ไม่ได้พูดกันเลยไม่ได้เอ่ยปากกันเลยนะครับ

ไม่ได้พูดเรื่องขอขมานะฮะ
เนื่องจากได้ขอขมาในที่สาธารณะแล้ว

ดังนั้นไม่ได้พูดในห้องประชุมเมื่อวานนี้

คงไปคุยเรื่องดินฟ้าอากาศนะครับ

ทางเพื่อไทยเองมีความพยายาม
ในการที่จะเดินไปพบแล้ว

อาจจะถึงคราจำเป็น
จะต้องมีการเชิญใครต่อใครเข้าเพิ่มเติม
เนื่องจากว่าใช้ความพยายามแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับ

เคยชินกับละครเกินไป นะครับ ครับ

แล้วก็แปลความหมายเองก็จะทำสิ่งนั้น

มันจะไม่ดูลักษณะว่าเหมือนกับตั้งแง่

เขาในทางที่มันเลวร้ายเกินไปหรือว่า
เขาเขามีจุดประสงค์อย่างอื่นไป
เพื่อเป็นพิธีกรรมสร้างภาพว่า

หาเสียงมาเติมอะไรอย่างนี้ฮะ คือจริงๆแล้ว

ให้มีการแถลงข่าวแบบฉีกหน้ากันนะครับ
ไม่ปรามกันเลยนะครับเรียกว่าไม่รักษามารยาทกันเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้เสียงสนับสนุนเนี่ย
แค่ดูจากอารมณ์ความรู้สึกของคนในสังคม ครับ
หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เชียร์ทางก้าวไกลเอง
ก็พอจะรู้นะครับว่าทิศทางของพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นมาเนี่ยไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ

แล้วก็จะได้เป็นความชอบทำในการที่จะบอกว่า
จะมีการไปทับทามพักอื่นเพิ่มเติม
หนึ่งในสามพรรคนี้หรืออาจจะเป็นพรรค
อาจจะมากกว่าสามพักอาจจะมากกว่าหนึ่งพักก็ได้นะครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่พยายามจะให้เกิดขึ้น
แต่วันนี้คุณภาคภูมิ ปรากฏการณ์วันนี้สนุกมากเลยนะครับ ครับ

แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เหลือเนี่ยโหวตนายกให้หมดเลย
ครับผมขอให้พักเพื่อไทยประกาศขอบคุณ
พรรคพลังประชารัฐเลยว่าขอบคุณมากนะฮะที่ไม่ร่วมรัฐบาล

แล้วก็ให้ก้าวไกลสบายใจได้ว่าเสียงพอแล้วไม่ต้องให้แล้ว
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเท่ากับว่าพักพลังประชารัฐ
ยอมยก สี่สิบ สี่สิบ เสียงให้แล้ว และไม่ประสงค์จะร่วมรัฐบาล
ถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องไม่เอาลุง

ก็เอาให้ชัดเจนไปเลยว่าเอาแต่เสียงโหวตนายกใช่ไหม
อย่างนี้ใช่ไหมในความหมายอาจารย์สมชัยบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหม

ให้เพื่อไทยประกาศผ่านสื่อขอบคุณพรรคพลังประชารัฐว่า
มีน้ำใจในการโหวตให้นะครับ

ไม่เป็นปัญหากับทางพรรคเพื่อไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง